ขาก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวมาว่า
พิธีกรชายชื่อดังแต่งงานมีภรรยาแล้ว
ไปเล่นจ้ำจี้จ้ำชัยกันกับโปรดิวเซอร์รายการ

เขาก็เลยบอกว่ามาตกอยู่ที่พีเค

พีเคออกโรงชี้แจงแบบด่วนเลยยืนยันว่าไม่ใช่เขาแน่นอนค่ะ
และข่าวนี้นะคะโยเกิร์ตภรรยาก็เห็นแล้วด้วยไม่มีปัญหาอะไรกันค่ะ
ก่อนจะบอกด้วยว่าตอนนี้เรียกว่าปล่อยให้ภรรยาคุมเลิกเจ้าชู้มาตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเลยไม่ใช่ผมเลยครับ แต่ผมน่าจะรู้ว่าใคร ไม่รู้
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครจริง ผมไม่รู้
จากไม่รู้แล้วไม่อยากจะรู้ด้วยเพราะว่า เขาไปมีอะไรเขาแฮปปี้กับเรื่องของเขา

ความน่าเชื่อถือหรือความเชื่อถือเนี่ยมันเป็นโอกาสครั้งเดียวนะ
คือถ้าเกิดมันเหมือนแก้วถ้ามันแตกแล้วยังไงมันก็ต่อไม่ติด
เพราะฉะนั้นอย่าให้มันแตกดีกว่าอย่าใช้คำว่าเอาอยู่ใช้คำว่าปล่อยให้เอาอยู่ดีกว่า
แต่ก็เข้าใจได้ว่าเวลามีข่าวแบบนี้แล้วหลายคนจะนึกไปถึงพีเค
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นไม้เลื้อยประมาณนึงอยู่เหมือนกัน
แต่ตอนนี้หยุดแล้วหยุดมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็พูดทิ้งท้ายแบบนี้ไม่มีใบ้อะไรเลยนะคะ
เผือกก็ยังต้องติดตามข่าวเมาส์กันต่อไป
และนอกจากนี้พี่พีเคก็ยังเผยถึงเรื่องทายาท
บอกชัดเลยว่ายังไม่พร้อมจะมีเบบีนะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้ลูกต้องมาเจอกับสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดในปัจจุบันค่ะ
อยู่กันสองคนแบบนี้ทำงานเก็บตังค์แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลก

แม่มีหลานสองคนแล้วแล้วทางฝั่งโยก็มีหลานสองคนแล้ว

ชอบทำงานเก็บตังค์เอาไว้ไปเที่ยวรอบโลก
รอวันสนามบินเปิดเดี๋ยวเจอพีเคแน่นอนค่ะ